สำหรับใครที่จองตัวรถไฟแล้วก็เตรียมจะเดินทางไปที่ภาคใต้นะคะ
ย้ำว่าตอนนี้รถไฟทุกขบวนสำหรับสายใต้
จอดที่สถานีรถไฟชุมพรเท่านั้นนะคะ
ใครที่ประสงค์จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
หรือว่าสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการคืนตัวนะคะ

ขณะที่บขศยืนยันทุกเส้นทางไปใต้ยังสามารถเดินทางได้นะคะ
แต่ว่าต้องใช้เวลาเพิ่มเติมประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง
เพราะว่าจะวิ่งด้วยเส้นทางอ้อมสายด่วนนะคะ

คุณสุภาพคลี่ขจายจะมาพูดคุยกันต่อเนื่องเลยนะคะ
สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
ขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
นายกเดินทางลงไปแล้วครับที่นราธิวาสเมื่อเช้า
คาดหวังว่าหลังจากนายกรัฐมนตรีเดินทางไป
กระบวนการของภาคราชการของส่วนต่างที่จะลงไปช่วยเหลือ
ป้องกันหรือแก้ไขปัญหา สาม ในหลายจังหวัดที่น้ำท่วม
น่าจะกระตือรือร้นเอาจริงเอาจังขึ้น
ที่ผ่านมาก็ก็ช่วยกันตามประสา อาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาไม่ค่อยมีข่าว
ทีวีไม่ค่อยได้รายงานข่าวเท่าไหร่จริงๆแล้วน้ำท่วมมาหลายอาทิตย์แล้วนะครับ
ระยะหลังเนี่ยทีวีให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ไทยรัฐทีวีนั้นส่ง นักข่าวไปอยู่หลายจุด
เพื่อให้เห็นภาพว่าความเดือดร้อนเป็นยังไง
ฉะนั้นหวังว่ากระบวนการช่วยเหลือคนที่ประสบอุทธกภัย
น่าที่จะได้รับการช่วยเหลืออย่างจริงจังกระตือรือร้นและรวดเร็วมากกว่านี้ครับ
น้ำท่วมภาคใต้ที่จริงไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกครับ
ตอนผมเด็กๆเนี่ย เดือนสิบสองเดือนอ้ายเดือนยี่ เป็นเป็นฤดูน้ำท่วม
เป็นฤดูน้ำฝนของภาคใต้เดือนสิบสองเดือนเดือนหนึ่งนั้นเขาเรียกเดือนอ้าย
เดือนสองนั้นเขาเรียกเดือนยี่ แล้วพอมาถึงเดือนสามเดือนสี่เดือนห้า
เขาก็เรียกตามลำดับไปจนกระถึงเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสอง
แล้วเขาไม่เรียกเดือนหนึ่งแต่เขาเรียกว่าเดือนอ้าย
พอเดือนสองเขาเรียกเดือนยี่
ปากใต้เคยมีสภาพฝนตกทีหนึ่งสิบกว่าวัน
ตอนผมเด็กเนี่ยสิบ สิบห้าวันติดกันฝนตกมีแต่หนักกับเบาไม่หยุดเลย
นี่เป็นสภาพของภาคใต้ ก็ก็เคยเป็นมาอย่างนี้
น้ำท่วมบ้างเป็นบางครั้งบางคราว เพราะสภาพ รับน้ำไม่ไหว
แต่ว่ามาระยะหลังเนี่ย น้ำท่วมภาคใต้ มันมีสาเหตุที่ ที่ซ้ำเติมเข้ามาเยอะ ถ้า
ถ้าคนที่ติดตามเรื่องนี้จำได้ปี สองพัน
นึกออกไหมครับ ที่มีภาพดูในโทรทัศน์เนี่ยสูงไหลลงมาจากเขา
ทับบ้านเรือนทับที่อยู่อาศัยทับโรงเรียนทับคน

กว่าคนในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่ตำบลกระทูลอำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช
คราวนั้นเนี่ยได้รู้กันเลยว่าอ๋อ เพราะคนขึ้นไปตัดไม้บนเขา
ไม้ก็ไม่ได้อุ้มน้ำไว้ สุดท้ายขึ้นมาดินอุ้มน้ำไม่อยู่
ชะเอาต้นซุงไหลลงมา อะไรขวางทางราบพนาศูนย์หมด
ปีนั้น สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ก็ได้เป็นบทเรียนอันยิ่งใหญ่ว่าการไปตัดไม้ทำลายป่า ที่เป็นพยานประจักษ์พยานชัดเจนก็คือว่า
ซุงไม่รู้เป็นพันพันหมื่นหมื่นท่อนไหลลงมาทับบ้านเรือนอาศัยเนี่ยตายไปเจ็ดร้อยกว่า เป็นบทเรียนสำคัญมาก
ถัดมา ปัจจัยที่มาทำให้หนักเข้าไปอีก การตัดถนน
โดยไม่ดูทางเดินของน้ำครับ หาดใหญ่ เป็นกรณีศึกษาหาดใหญ่นี่น้ำท่วมกันมาเป็นระยะระยะอยู่แล้ว
ตอนผมเป็นนักเรียนเนี่ย ไปไม่รู้จะไปทำอะไรก็ไปดูน้ำท่วมหาดใหญ่ ตามประสาเด็กก็รู้สึกสนุกดีน้ำท่วม
ซ้อนไม่ใช่สองปีซ้อนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามหนักเลย สิบปีต่อมาสองพันห้าร้อยห้าสิบสามที่ผ่านไปนี่ล่ะไม่กี่ปีเนี่ยก็หนักอีก
เหตุผลเพราะว่าหนึ่ง โดยสภาพหาดใหญ่นั้นเป็นแอ่งกระทะอยู่แล้ว
แต่เหตุการณ์สถานการณ์ที่มันซ้ำเติมก็คือว่า
เขาไปสร้างถนน ขวางทางน้ำที่จะไหลลงสู่ทะเลสาบ
ถนนลบบุรีราเมศอันนี้ก็รู้กันมานานแล้วว่า
เป็นต้นเหตุหนึ่งที่น้ำที่หาดใหญ่เนี่ยแทนที่จะไหลลงคลองไปทะเลสาบ
ไปเจอถนนกั้น ไปเจอถนนกั้นน้ำก็ไหลไปไม่สะดวก
ตอนหลังนี่ได้พยายามแก้ไขไปในระดับหนึ่งก็ดีขึ้น
ถ้าไม่แก้ก็จะยิ่งหนักกว่านี้เข้าไปอีกในคราวนี้
ถัดมา ตัวเมืองนครศรีธรรมราช ที่นักข่าวไปยืนรายงานอยู่เมื่อสักครู่เนี่ย
ตรงนั้นเนี่ยก็มีปัญหาว่าไปสร้างถนนเลี่ยงเมืองเรียกว่าสายสี่สิบ
ถนนสายสี่ศูนย์หนึ่งเนี่ยเป็นตัวการกั้นน้ำน้ำจากไหนฮะ
จากภูเขาหลวงจากภูเขาเหม็น สองแหล่งเนี้ย เขาควรจะไหลลงทะเลสะ
ควรจะลงทะเลได้ แต่ไหลลงไม่ได้
เพราะมีถนนสี่ศูนย์หนึ่งไปกั้นไว้
นี่ก็จะเป็นปัญหาว่าต่อไปจะทำกันยังไงก็ว่ากันไปเถอะ

ทุ่งสงกับหาดใหญ่นั้นใกล้เคียงกัน
สภาพเป็นแอ่งกระทะ รับน้ำเป็นแอ่งกระทะ
น้ำที่เคยไหลจากทุ่งสงได้เนี่ยไหลไปไหน
ไหลจะไปลงทะเลที่จังหวัดตรัง
เจอถนนนี่เข้าน้ำก็ไปไม่เป็น
หลงทางก็ป้วนเปี้ยนก็ท่วมอยู่ที่ทุ่งสงนั่นแหละครับ
นี่เป็นบทเรียนที่ชี้ให้เห็นว่า
การก่อสร้างการทำถนนอะไรต่ออะไรเนี่ย
นึกถึงทางเดิมของน้ำ กันไว้หน่อยเถอะ
น้ำท่วมภาคใต้ภาคกลางคราวที่แล้วเนี่ยที่ท่วมกรุงเทพด้วยปีห้าสี่
ไปสำรวจดูเขาก็พบว่า
มีถนน ถนนหลวง หลายสายที่ทำขึ้นมาใหม่

ฉะนั้นเรื่องนี้ผมคิดว่า

ลองหยิบเรื่องนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งเถอะ
ว่ากระบวนการทั้งหลายทั้งปวง

กับเรื่องที่สองที่พูดไปเมื่อสักครู่ก็คือว่า
เรื่องกระบวนการในการที่จะช่วยเหลือ เยียวยาคนที่น้ำท่วม
เมื่อหลายปีก่อนที่ผ่านมาเนี่ยเราจะได้ยินว่าเวลามีน้ำท่วม
อย่างนี้เนี่ยจะมีการ จัดรายการ มีคนเชิญดารามาร้องเพลง
มีคนบริจาค แล้วก็มีการแสดงโน่นแสดงนี่ให้คนมาบริจาค แล้ว
หาเงินไปซับน้ำตาช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนจากอุทกภัย
ระยะหลังนี้ก็หายไปแต่เอาเถอะถ้าสมมุติไม่ทำอย่างนั้น
กระบวนการช่วยเหลือของภาคราชการ ต้องคึกคักกว่านี้ครับ
ลำพังเงินแต่สำนักนายกรัฐมนตรีที่ประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
บอกมาว่าเกณฑ์การช่วยเหลือเท่านั้นเท่านี้ไม่เพียงพอตอน
นี่คนเดือดร้อนเยอะนี่ก็เรื่องที่หนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งที่
ผมพูดไปวันก่อน แล้วเป็นคนบอกว่า ต้องตามเรื่องนี้อย่าง
กระชั้นชิดเพราะถ้าไม่ตามแล้วเดี๋ยวเรื่องหงาย ถ้าเรื่องหาย
แล้วก็จะไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหน เรื่องแก๊งหมวกกันน็อกนาย
ทุนเงินกู้ไง ที่บอกว่ากู้ไปหมื่นเดียวเนี่ย ยี่สิบห้าวันไปจ่าย
ดอกทีนึงเนี่ยเดือนนึงเนี่ยจ่ายเฉพาะดอกตั้งสามหมื่น วันนี้
ก็มีข่าวเพิ่มเติมมาฉะนั้นต้องเอามาอัปเดตรายงานหน่อยว่า
ข่าวที่เพิ่มเติมก็คือว่า รองปลัดกระทรวงยุติธรรม
ท่านบอกว่าขณะนี้ สาวกันไปสาวกันมาก็เป็นอย่างที่หัว
ข่าวกระทรวงยุติธรรมแฉนักการเมืองหญิง เป็นนายทุนโยง
แก๊งเงินกู้ นักการเมืองหญิงที่ว่านี้ ยังไม่ได้แพลม
ออกมาว่าเป็นนักการเมืองระดับไหนนักการเมืองท้องถิ่นหรือระดับชาติใครไม่รู้แต่เอาเป็นว่าเป็นนักการเมือง
ให้นายวิชัยนี่แหละเพื่อเอาไปปล่อยกู้ ความคืบหน้าเรื่องที่
ก็คือว่าตัวนายวิชัยตอนนี้ ยังอยู่ที่กัมพูชาครับ ยังอยู่
กัมพูชายังเอาตัวมาไม่ได้ เมื่อไหร่จะเอามาได้ไม่รู้
แต่ว่าน่ายินดีว่ารองปลัดบอกเรื่องนี้ได้ตามอย่างใกล้ชิด
เรื่องที่สาม เจ้าหน้าที่ของรัฐ พันกว่าคน ที่ไปเกี่ยวข้องกับ
กระบวนการคนเหล่านี้ไปคุ้มครองเขาไปปกป้องเขาลุม
กันกระหน่ำซ้ำเติมคนยากคนจน ปรากฏว่าล่าสุดท่านรองปลัดบอกว่า
ได้คัดกรองรายชื่อได้แล้วหนึ่งร้อยหกสิบห้าคน
คัดกรองได้แล้วหนึ่งร้อยหกสิบห้าคนส่งให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคนใหม่แล้ว
คุณสุวพันธ์ กระบวนการหลังจากนั้นก็คงจะเข้าไปสู่กระบวนการ
สอบสวนหาข้อเท็จจริงใครเป็นใคร อ้าวเดี๋ยวจะได้รู้กัน หนึ่งร้อยหกสิบห้า คน
ถัดมาวันนี้วันที่หก มกราคม ท่านรองปลัดบอกวันนี้ จะคัดกรองอีก
จำนวนหนึ่ง เพื่อจะส่งรายชื่อให้ปลัดให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ยุติธรรมก่อน ฉะนั้นตอนนี้มีความคืบหน้าสามเรื่องสรุปก็คือหนึ่ง มี
นักการเมืองหญิงเข้ามาผัวพันโอนเงินให้นายวิชัยสี่สิบหกล้านหกแสนบาทสองตัว
นายวิชัยปั้นงาม ขณะนี้ยังอยู่ที่กัมพูชา สามข้าราชการที่ไปมีเอี่ยวกับเขา
เนี่ยลุมกระหน่ำซ้ำเติมประชาชนเนี่ย จะเป็นสีอะไรบ้างก็ไม่รู้คัดกรองได้
แล้ว หนึ่งร้อยหกสิบห้า คนส่งไปให้กระทรวงยุติธรรม และอาส่งไปให้รัฐมนตรีและสี่วัน
นี้วันที่หกประหลัดบอกว่าจะคัดกรองรายชื่ออีกจำนวนหนึ่ง ส่งไปให้รัฐมนตรี
ซ้ำเข้าไปอีก นี่คือทั้งหมดที่เราจะต้องติดตามเพราะบอกว่าเรื่องนี้ ถ้าเงียบเงียบ
ไปไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนแต่วันนี้เรื่องไม่เงียบท่านรองปลัดท่านก็ขานรับนะ
ครับอะนี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับ ครับ ดำเนินคดีให้ครบนะคะ คัดกรองมาแล้ว หนึ่งพัน
และตัวที่เป็นหัวหน้าแก๊งตอนนี้ยังอยู่กัมพูชา ยังอยู่กัมพูชา ตามมาให้
ได้หมด จะทำให้ประชาชนรู้สึกชื่นใจมากขึ้น ขอบคุณค่ะ ใช่ครับ